ตอนนี้หลายพื้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศไทย
คงได้เจอกับสายฝนที่เริ่มโปรยปลายลงมาปกคลุมกันบ้างแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับกลุ่มฝนเหล่านี้เองเนี่ยนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับพายุลูกนี้นะครับก็จะส่งผลต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าผลพวงจากพายุที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเราตลอดสัปดาห์นี้ต่อเนื่อง
จนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับส่งผลทำให้เกิดน้ำฝนที่สะสมมากน้อยแค่ไหนกันบ้าง
นี่คือตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์มาถึงวันนี้นะครับก็จะพบว่าอีสานตอนล่างนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ฝนหายไปเยอะเลยทีเดียว
ตอนนี้เริ่มกลับมาชุกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
คำนวณต่อไปนะครับไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้นะครับอีสานตอนล่างเริ่มมีฝนเข้ามาปกคลุมเยอะนะครับ
อีสานตอนบนฝนลดลงนะครับแต่ว่าภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนพิษณุโลกยังคงมีฝนสะสมเยอะเช่นเดียวกันนะครับ
หลังจากนั้นครับคำนวณต่อไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้านะครับก็จะพบว่านี่นะครับในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
อุบลราชธานีต้องจับตามองต่อไปนะครับ
นี่คือพายุนะครับที่ส่งผลทำให้เกิดสถานการณ์ฝนดังกล่าวแต่ว่าพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ
ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าจะเคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยของเรานะครับแต่ปรากฏว่าช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ
พายุลูกที่แล้วเนี่ยนะครับดึงเอาลมหนาวมานะครับถือว่าเป็นประการสำคัญเลยทีเดียวที่
ไม่ทำให้พายุลูกนี้เคลื่อนที่ผ่านเมืองในของเรานะครับแต่ว่าพายุลูกนี้ครับ
กลับไปรวมกับอีกพายุอีกหนึ่งลูกนะครับที่มีการก่อตัวขึ้นพร้อมๆกันแถวๆบริเวณฟิลิปปินส์ครับ
ถ้าเกิดเราดูภาพต่อไปก็จะพบว่าพายุเนี่ยนะครับเกิดการรวมกันครับแล้วก็ขึ้นไปแถวบริเวณทางตอนบนทางฝั่งตะวันออกของประเทศจีนแทน
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่จะทำให้ปริมาณฝน จากตอนแรกเนี่ยนะครับ
คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณเยอะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยก็กลายเป็นว่าฝนเนี่ยนะครับก็จะน้อยลงกว่าที่คาดการไว้นะครับ
แต่ก็ยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับพายุจะสังเกตว่ามีการหมุนวนขึ้นไปแล้วนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับ
สังเกตว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับฝนจะเริ่มเข้ามาปกคลุม
บริเวณตอนกลางเพิ่มมากขึ้นนะครับจากอิทธิพลของพายุ
ก็จะเริ่มโล่งนะครับเพราะว่าอิทธิพลของพายุนั้น
แต่นี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ
ยังไงก็ยังคงต้องติดตามประกาศเตือนภัยรวมไปถึงการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะพื้นที่ที่เสี่ยงภัยณขณะนี้นะครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ